อีกหนึ่งประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่มีการโพสต์มีการวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นหัวข้อไลน์
ที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะคะ
กรณีที่แอร์ฮอสเตรดค่ะก้มกราบเด็กพิเศษ
พรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินแอร์เอเชียจากมาเลเซียนะคะ
ก็จะมีการชี้แจงเรื่องนี้ด้วยในงานแถลงข่าว
มอบรางวัลตัวเครื่องบินฟรีตลอดชีพให้กับนักกีฬาที่ได้รับเหรียญจากการแข่งขันโอลิมปิกค่ะ
โลกโซเชียลนะคะพากันแชร์แล้วก็มีการตั้งกระทู้โพสต์ข้อความกรณีที่ผู้โดยสารสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือแอร์ฮอสเตจ
โดยผู้โดยสารที่เดินทางมาพร้อมเด็กพิเศษเนี่ยนะคะก็มีท่าทางที่ไม่พอใจพนักงานที่เข้ามาถามอาการของลูกสาว
แล้วก็คิดว่าแอร์โฮสเตจไม่ให้เกียรติลูกสาวซึ่งเป็นเด็กพิเศษ
ก็เลยร้องเรียนไปถึงผู้บริหารสายการบินดังกล่าว เพื่อให้พนักงานต้อนรับคนดังกล่าวเนี่ยนะคะ เข้ามากลับขอโทษ
จากนั้นก็เลยมีการนัดไกล่เกลี่ยกันค่ะ
แล้วก็ให้แอร์ฮอสเตจก้มกราบเพื่อเป็นการยุติปัญหา
ตอนนี้เรื่องนี้สายการบินไทยแอร์เอเชียไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ
แต่ว่าในพรุ่งนี้ค่ะ

โทนี่ เฟอร์นันเดส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชียก็จะมีการชี้แจงในประเด็นนี้ด้วย นายโทนี่นะคะได้มีการโพสต์ข้อความใน Twitter ส่วนตัวระบุว่าจะชี้แจงเรื่องนี้ในงานนี้จริง พร้อมกับโพสต์ข้อความสั้นๆว่า ผมพูดเสมอว่าพนักงานของเราสำคัญเป็นอันดับหนึ่งมาก่อนลูกค้า ผมตั้งตารอที่จะเจอ
กลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา
นายทศพลเบลเวลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจพนักงานว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมาย
มีความละเอียดอ่อนทางอารมณ์และความรู้สึกของทุกฝ่าย
และเชื่อว่าพนักงานได้พยายามช่วยแก้ปัญหาเต็มที่แล้ว
นับถือสปีริตการตัดสินใจควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ด้วยนะคะว่าหากมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกับผู้โดยสาร
แล้วก็มีการทำเกินกว่าเหตุอันควร
พร้อมที่จะปกป้องพนักงานทุกคนให้ถึงที่สุดค่ะ